วันนี้เราจะเดินทางไปต่อไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยค่ะ
เป็นพิธีเสี่ยงทายเรื่องของฟ้าฝนนะคะแล้วก็เป็นพิธีขอฝนด้วย
ที่เรียกว่าพิธีผีนางด้ง
ซึ่งต้องบอกเลยว่าหาดูได้ยากแล้วก็ใกล้จะสูญหายแล้วนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งค่ะ
เครื่องขันห้าถูกจัดเรียงไว้ในกระด้งเคียงคู่กับเหล้าขาวไข่ดิบข้าวเหนียว
และเครื่องประดับอย่างแหวนกระจกหวี
ทั้งหมดถูกเตรียมไว้ใช้ในประเพณีผีนางด้งที่บ้านฝางจังหวัดร้อยเอ็ด
ข้าวของทั้งหมดที่ใช้ในพิธีต้องเป็นของแม่ม่ายเท่านั้น
เพราะชาวบ้านภาคอีสานเชื่อว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในการอัญเชิญพูดผีเทวดา
หลังจากที่เรานำเครื่องเส้นไหว้นะครับทั้งขันห้าแล้วก็ของแม่ไม้ทั้งหมดเนี่ยใส่ไว้ในกระด้ง
แล้วมีการมัดสี่ด้านของไม้คานทั้งหมดแล้วเนี่ย
ก็เพื่อเป็นการป้องกันเดี๋ยวเวลาผีกระด้งเข้าสิงแล้วเนี่ย
จะได้ของไม่หลุดกระเด็นออกมาข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูกันว่าพิธีกรรมนี้เนี่ยหลังจากที่มีการมัดเสร็จแล้ว

ประเพณีผีนางด้งคือการอัญเชิญเทวดาเข้ามาสิงอยู่ในกระด้ง
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำการเสี่ยงทายว่า
ปีนี้ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือจะมีฝนแล้งตลอดปี
ทันทีที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป
ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มพิธีผีนางด้ง
โดยขั้นตอนสุดท้ายทีมข่าวได้อาสานำหลักเสี่ยงทายทั้งสองหลัก

ไปซ่อนโดยไม่ให้ชาวบ้านรู้ว่าอยู่ที่ไหน
เมื่อถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาพิธีจะเริ่มต้นขึ้น
ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็จะล้อมวงกันที่กระด้ง
ก่อนที่จะกล่าวบทอัญเชิญเทวดา
หลังจากอัญเชิญเทวดาเข้าสู่ในกระด้งแล้วนะครับ
ตัวแทนของชาวบ้านสองคนก็จะมาจับกระด้งไว้
แล้วผีกระด้งนั้นก็จะนำไปสู่หลักฝนหรือหลักแร้ง

ว่าปีนี้ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่ครับ
อันเชิญผีนางด้งจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้
โดยทั้งสองคนต้องเอามือประสานกันไว้ที่ไม้คาน
ส่วนชาวบ้านที่เหลือก็จะเดินล้อมวง
พร้อมกับร้องคำเสริงแม่นางด้ง
และเมื่อพิธีกรรมดำเนินไปได้พักหนึ่ง
เราก็พบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กระด้ง
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าคุณยายอายุ หกสิบ กว่า
จะสามารถเหวี่ยงกระด้งได้แรงขนาดนี้นะครับ
ขนาดตัวผมเอง ยังต้องจับกระด้งให้แน่นมากนะครับ
ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณส่วนตัวนะครับ

กระด้งที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีเทวดาสิงสถิตอยู่
จะนำพาผู้เสี่ยงทายทั้งสองคนไปหาคำทำนาย
ซึ่งจะบินไปจนกว่าจะพบหลักฝนหรือหลักแล้ง
อันนี้กำลังเปิดดูนะครับ
หลักสีที่อยู่ปักอยู่ตรงนี้ก็จะมีความหมายว่าเป็นหลักฝนนะครับ
ซึ่งฝนก็อาจจะตกต้องตามฤดูกาลในปีนี้ครับ
ช่วยดูช่วยดูช่วยดู
และถึงประเพณีผีนางด้งกับการเสี่ยงทายฝนฟ้า
จะเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้เราพบว่า
ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันของชาวบ้าน
สำคัญยิ่งกว่าสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน